ต้องบอกว่าเจ้าของบ้านสุดช้ำใจเหลือเกิน
โจรปีนขึ้นไปบนอาคารพาณิชย
ไปขโมยของทรัพย์สินได้ไปเกลี้ยงเลย

ไปพบซองถุงยางอนามัยแกะใช้แล้ว

ในบ้านของเจ้าของบ้านหลังนี้
ถึงมีถุงยางที่ใช้แล้ววางอยู่ คือยังไง คืออะไรอะ
ตำรวจภูทรเมืองลำปางเขาไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ลักทรัพย์ ในอาคารพาณิชย์เป็นสามคูหา อยู่ที่ตำบลดอกสวนดอกอำเภอเมือง

พร้อมกับพนักงานยืนรอให้การอยู่

ภายในพบว่าสายไฟภายในอาคารทั้งหมดทั้งสามคู่หาถูกตัดหมดเลย
รวมทั้งเบรกเกอร์สายทองแดงท่อแอร์มีร่องรอยการบรื้อค้นทรัพย์สิน
กระจายเกลื่อนทั้งสามชั้น

ในห้องนอนชั้นสอง
ทำไมมันมีซองถุงยางอนามัยแบบฉีกใช้แล้ววางอยู่หนึ่งอัน โจรเขามาทำอะไร ทำกับใคร ในห้องนอน
ของคนที่เขาไปขโมยของนะฮะทีนี้ เจ้าของบ้านเขาเล่าแบบนี้ คืออาคารนี้ใช้ไปที่เก็บของ
พุธให้พนักงานมาเปิดเอาของไปซึ่งไฟก็เปิดได้ตามปกติ
แต่พนักงานบอกว่าเอ๊ะทำไมมันมีเครื่องทำน้ำอุ่นวางทิ้งอยู่ด้านล่าง
ตนเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าพนักงานคงมรื้อไปหาของแล้วก็ไม่ได้เก็บ
พอไปตรวจอีกสายไฟก็หายไปก็เลยแจ้งจำรวจไปตรวจสอบ
ต่อมาตำรวจรวบตัวผู้ก่อเหตุได้คือนายบดินณสมบูรณ์อายุสามสิบหกปีคุณผู้ชม
คือนายคนนี้เป็นคนดูแลหอพักอยู่ด้านหลังอาคารที่เกิดเหตุ
โดยเข้าไปตรวจในหอพักไปพบของกลางเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมของที่เขาขโมยไปนี่แหละนะฮะ
ผู้ต้องหาสารภาพเลยทำจริงครับผมปีนเข้าไปขโมยของจริงครับ
เข้าไปตอนกลางคืนแล้วทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
นอกจากนี้ผู้ต้องหาก็ยังมีหมายจับคดีรักทรัพย์หลายหมายติดตัวก็เลยส่งตัวดำเนินคดีนะครับ
ส่วนตำรวจสภ.เมืองสตูลนะฮะไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมเขานำตัวนายวรพล เตะสาโหบนะฮะอายุ ยี่สิบสอง ปี
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ในคดีไปขโมยของลักทรัพย์ญาติของผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสตูล นะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ในโรงพยาบาลสตูลหลายต่อหลายครั้ง กระทั่งมีการวางแผนสืบสวน แล้วก็รู้ว่านายวรพลคนนี้เป็นคนก่อเหตุก็เลยเข้าไปจับกุมตัวได้
ก็หลบหนีไปล่าสุดก่อเหตุสองวันคือสิบแปด สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วตำรวจก็เอาผู้ต้องหาไปส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ขยายผลต่อไปเพราะเชื่อว่าเขาก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดครั้ง
ทั้งนี้ผู้ต้องหาก็บอกว่าเหตุที่ขโมยเพราะว่าต้องการนำเงินไปเที่ยว
ต้องการนำเงินไปแทงบอล ก็เลยมาก่อเหตุขโมยของตามโรงพยาบาลนะครับ